ที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมเอาอีกแล้ว

คราวนี้ขโมยต้นฟิโลหรือว่าฟิโลเดนดรอนเนี่ยนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้แหละค่ะนี่
กล้องวงจรปิดหน้าร้านเขาจับภาพไว้ได้นะคะ

หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าด้วย

นี่แหละค่ะเป็นที่มาถอนรากถอนโคนเพราะอะไร
เอาทั้งรากเอาทั้งโคนไปเอาต้นไปแต่ไม่เอากระถางไป
ทิ้งกระถางไว้ให้เจ้าของดูต่างหน้าเจ็บใจเล่นด้วยนะคะ

วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

แล้วต้นที่ขโมยเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ฟิโลเดนดอนต้นแพงด้วย
คล้ายบอลคล้ายกลุ่มของพวกบอนเซล่า

ทีนี้เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าของร้าน
ชื่อว่าคุณแสงสุรีสมบูรณ์อายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านขายกาแฟบ้านพราว
ตั้งอยู่ริมถนนจันทอุดมในตัวเมืองระยองเนี่ยนะคะ
ก็เลยนำคลิปกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยองนะคะ

ที่คนร้ายมาขโมยต้นฟิโลราคาพันกว่าบาท
โดยเมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้เธอปลูกต้นอินเดียดำไว้หน้าบ้าน
ลักษณะคือต้นยางอินเดียดำค่ะ
ก็ถูกคนร้ายมาถอนออกไปช่วงกลางดึกเช่นเดียวกันนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนคนเดียวกันนะฮะที่ย่ามใจไง
คิดว่าครั้งหนึ่งจับไม่ได้ครั้งสองจับไม่ได้

เบื้องต้นตำรวจพบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สวมหมวกกันน็อกแบบลักษณะคือเต็มใบนะขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมาก่อเหตุนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปตระเวนดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ